ที่จังหวัดพิจิตรเลยดีกว่าค่ะสถานการณ์โควิดเนี่ยเริ่มจะคลี่คลายลงไปใช่ไหมคะ
ที่ตำบลดงกลางเริ่มกลับมาคึกคักกันอีกแล้ว
เอาเลิกเอาชัยหลังผ่านพ้นโควิดนะคะด้วยการทำบุญตักบาท
เสริมสิริมงคลกันก่อนแต่ที่ชุมชนตำบลดงกลางจังหวัดพิจิตร
โดยพุทธศาสนิกชนเนี่ยนะคะพุทธศาสนิกชนก็เตรียมข้าวสารอาหารแห้งห่อใส่ฉลอมไป
ให้แบบว่านั่งอยู่เราก็ เตรียมที่จะใส่ บาทกันกลางน้ำ แบบนี้ พุทธธรรม นะครับ ที่ ถือว่าเป็น
บาทในครั้งนี้พระสงฆ์จะใช้เรือเป็นภาษณะนะคะในการมารับบิณฑบาตนะคะ
จากนั้นเนี่ยชาวบ้านก็คอยใส่บาทพระเรียงรายบนแพร่ริมสองฝั่งคลองตามภาพที่เห็นเลย

เป็นภาพที่แบบสวยงามน่าตื่นตาตื่นใจแล้วหาดูได้ยากมากในยุคสมัยนี้เหมือนกันนะ เพราะว่ามัน ครับ
ทางน้ำ ใช่มันเป็นเหมือนการแสดงถึงวิถีชีวิตที่สืบเนื่องกับการเป็นอยู่ความเป็นอยู่อาศัยของคนในสมัยก่อนที่อยู่กันริมคลองค่ะ
เป็นเรื่องความรักความสามัคคีของคนในชุมชนด้วยนะคะที่สะท้อนสะท้อนออกมาแบบนี้
จากนี้ก็ยังมีตลาดน้ำด้วยตลาดน้ำเนี่ยเขาจะเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ไปกันได้นะ
เวลาบ่ายสามโมงจะมีชาวบ้านนำพวกผลิตภัณฑ์สินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป
ผลผลิตทางการเกษตรของกงของกินต่างออกมาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวเพียบเลย
ช็อปกันได้ตามอัธยาศัยเลย
เสาร์อาทิตย์นี้ใครยังไม่รู้ว่าจะไปไหนยังไม่ได้มีแพลนไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวกันได้ที่นี่นะจ๊ะที่คลองข้าวตอกวัดดงกลางตำบลดงกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรจ้ะ
จ้า น่าไปมากเลยนะคุณผู้ชม